สนามแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับสามารถจุผู้ชมได้มากถึงประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน คนถือว่าเยอะจริง ๆ แล้วก็เยอะที่สุดในสนามของเหล่าบรรดาสโมสรในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
ที่ได้เห็นอยู่ด้านหลังผมครับถ้านับไปแถวที่
หญ้าชนิดนี้มีความพิเศษครับมันมีความหนานุ่มแล้วก็ขาดยากมาก แล้วก็ราคาในการปูพื้นสนามสักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านปอนด์เลยนะครับ
เทียมนะครับ เพื่อที่จะทำให้ หญ้านั้นอุ่นเขียวขจีอยู่ตลอดเวลา ตาย ติดก็ หัวเราะกันได้ตลก
แล้วก็พร้อมสำหรับการแข่งขันครับ

นี่คือบริเวณที่เป็นใช้สำหรับการวางแผนนั่นเองคุณผู้ชมครับ
ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเสื้อของเหล่าบรรดานักฟุตบอลในยุคปัจจุบันเรียงรายอยู่
ว่ากันว่าในยุคของทางด้านหลุยฟานกาว
นะครับในการเรียงเลขเซอร์ก็จะมีการเรียงตั้งแต่หมายเลข
ไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่มีการ
ตำแหน่งประจำของใครที่จะนั่งเป็นจุดประจำนะครับ
นอกจากนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือเขาว่ากันว่าจุดนี้นะครับ
โดนทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้นเตะซัดใส่เข้าที่ปลายคิ้วจนแตกมาแล้วอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับแหมพอเยี่ยมชมสนามโอลด์แทฟฟอร์ดก็
นี่แหละครับเราเดินมาถึงจุดสุดท้ายจุดตรงนี้ครับ
นี่คือรูปปั้นของสามทหารเสือสามประสานในยุค เจ็ดสิบ ครับ
ที่พาแมนยูนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากโศกนาฏกรรมที่มิวนิกนะครับ
ผมชนะเดชพิรัตนามงคลข่าวไทยรัฐทีวี
เห็นแบบนี้นะคะแฟนบอลผีแดงหลายคนก็อิจฉาคุณชนะค่ะ